คือขึงเชือกมาพยายามเกาะเกาะมา
ไปมาน้ำขึ้นใหญ่ปุ้มทั้งพ่อทั้งลูก
ลูกตัวเล็กปิวไปกับสายน้ำฮะ
โอ้ทุเรนทุรายครับโอ้เด็กก็จะจมน้ำ
ครับโอ้เด็กจมน้ำครับ เด็กจมน้ำครับ
โอ้โหเด็กจมน้ำ
เด็กจมน้้ำครับ

เด็กจมน้ำเลยครับขณะนี้ครับโอ้ไหลนะครับ

โหระทึกขวัญมากอะไปทั้งพ่อทั้งลูกแล้วก็พี่คนหนึ่งที่พยายามจะให้การช่วยเหลือ
เรื่องของเรื่องเหตุการณ์นี้น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ของแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวง
จังหวัดเชียงรายฮะไหลหลากขนาดไหนอยู่ชั้นหนึ่งมีความเสี่ยงตาย
ขึ้นไปอยู่บนชั้นสองแล้วไงอะน้ำมันก็มาเรื่อยๆฮะจากนั้นเนี่ยชาวบ้านรวมถึงเจ้าที่
พยายามจะให้การช่วยเหลือคนข้างบนนี้แล้วช่วยยังไงมีคนเสี่ยงไป
เอาเชือกไปขึงขึงที่บ้านขึงที่บ้านนะแล้วจากนั้นมา
ใครอยากจะออกมาก็ออกมาก่อนฮะมีพ่อกับลูกลูกสองขวบเอง
พ่อเอาลูกมัดไว้ข้างหลังพยายามจะไต่เชือกมา
มาได้ไม่ถึงครึ่งทางน้ำมันแรงเหลือเกินลูกจมก่อนนะ
เด็กจมก่อนนะ กรี๊ดกราร์ดใหญ่เลยแล้วจากนั้นมาพ่อเองก็แทบจะเอาตัวไม่ไหวครับ
เพราะว่าแรงน้ำมันมันรุนแรงเหลือเกินจากนั้นมาไปทั้งคู่เลย
ไปทั้งพ่อและลูกแล้วก็พี่ผู้ช่วยคนหนึ่งฮะ
เคราะห์ดีมากฮะเคราะห์ดีเหรอเคราะห์ดีมาก
เหตุการณ์นี้มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปดักรอข้างหน้า

นี่คือเหตุการณ์ระทึกขวัญที่เกิดขึ้นจังหวัดเชียงรายนะฮะ
อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีเดี๋ยวขยับจากเหนือลงใต้
ไปกระบี่ระทึกเหมือนกันระทึกขนาดไหน
หนุ่มเรือแตกแกไปเกาะขดเรือแตกนะฮะ
เรือแตกเกาะโขดหิน แล้วไม่ไม่เอาไม่เข้ามาไม่กี่เมตรเองดูคลื่นดิ ไม่กี่เมตร โอ้โห
แต่คลื่นมันเอาเราไปทั้งลำไปทั้งตัวได้ขนาดเรือยังไม่เหลือเลย
ถ้าหากเดินลุยน้ำมารับรองว่าไปเจอกันกลางทะเล
แล้วมีสองคนเป็นชาวประมงเรือกุ้งอยู่ย่านนี้
เอามาดิมาไม่ได้พี่ คลื่นมันแรงจริงฮะแล้วยังไงต่อ
วินาทีสำคัญคือตอนที่คลื่นมันไหลลงไปน้ำมันจะเบาที่สุดและตื้นที่สุด
เพื่อนที่อยู่บนฝั่งเนี่ยยื่นไม้สุดปลายมือ
สองคนที่เป็นชาวประมงเรือกุ้งเอามือจับ
แล้วเพื่อนรีบดึงอะรีบดึงกลับมาคลื่นลูกใหญ่มาพอดี
เข้ามาโขดหินริมฝั่งก่อนรอดตายหวุดหวิดจากเหตุการณ์ครั้งดังกล่าวนี้ฮะ
เกิดขึ้นที่บ้านคลองโขลงเทศบาลสาลาด่านอำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ฮะ
นี่คือสองเหตุการณ์ระทึกขวัญครับ